จริงคุณ ตามกันมาเมื่อวานเอา จริงๆนะความเคลื่อนไหวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงสิบห้าเมื่อวานนี้ที่ ทนายเดชาเริ่มแถลง แถลงปั๊บว่าแม่เนี่ยเป็นคนส่งมือถือให้บังแจ็คเอง อุ้ยหลังจากนั้นความเคลื่อนไหวมันตามมาเพียบเลย จริง ครับอ่าฮะ ครับ อือฮึ ใช่ทีมข่าวของเราโทรหาบัง
แจ็คทันทีเลย โทรหา ทันทีแล้ว บังแจ็ครับสาย บอก yes I ขับ รถอยู่ นะฮะค่ะเออ ใช่ เนี่ยจะได้เคลียร์ทุกอย่างไงเดินทางกล่าวมา ถึงไทย บินไฟล์ไหนคะ นี่คุณผู้ชมตอนที่ทีมข่าวเราโทรหา เมื่อวานช่วงเย็นประมาณหกโมงกว่าๆ เนี่ย แล้ว ก็ บังแจ็คก็ บอกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังขับอัน นี้มันเป็นความลับดีกว่า ครับอ่าฮะได้คาด ว่าจะถึง ไทยวันที่เท่าไหร่
โอ้โห นี่ส่วนนักข่าวของเราคือน้องชมพู่สรันพัฒน์
คนที่อยู่ในจอเล็กข้างก็โทรคุยโทรถาม
หลายคำถามที่อยากจะถามบังแจ๊กหลังจากทนายเดชาบอกว่า
มือถือของแม่ มือถือของคุณแตงโมนะ
แม่คุณแตงโมส่งไปให้บังแจ๊กจริง
แล้วสุดท้ายบังแจ๊ก ก็รับ ว่ามือถือ อยู่ กับผม จริงๆใช่เคลียร์เรื่องประเด็นแล้วเคลียร์เรื่อง คดีของเราด้วย
อยากดูไหมถ้าอยากดูผมโชว์ให้ดู
เนี่ยโชว์ให้ ดู ทั้งตอน ใส่เคส และ ถอด เคส ไหนขอ ขอดู เป็นเครื่องก็ได้ค่ะ รอบๆ เครื่อง โทรศัพท์มือ ถือ
อันนี้ตอนใส่เคสนะเคสข้างหลังก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ตรงกลางจะเป็นสีดำแล้วก็มีหน้ายิ้ม
พอถอดเคสเนี่ยก็จะเป็นสีกราไฟ
ที่ภาพพื้นหลังหน้าจอเป็นรูปคุณเบิร์ตกับคุณตังโมอยู่
ใช่นะฮะนี่ก็เป็นรายละเอียดที่บังแจ๊กบอกนะฮะ
แจ๊กบอกว่าคุณแม่ส่งมือถือมาให้ ผมจริงสี อะไรคะ
แต่เรื่องของการโอน เงินหรือการซื้อมือ ถือ ไม่ใช่สี ดำๆ เขียวๆเลยไหม
เพราะว่าผมไม่ได้โอนเงินให้คุณแม่ไป

โอนเงินรับเงินกันสองแสนสามแสนอะไรหรือเปล่า
แจ๊กบอกไม่ใช่ผมก็ไม่ได้โอนให้คุณแม่ไป
แม่ก็ส่งมือถือมาเพราะแม่อยากให้ผมช่วยกู้ภาพในเครื่องให้เท่านั้น
นี่ไงบางแจ๊กก็เลยบอกว่าจริงนะตอนที่ได้มือถือมาจากคุณแม่เนี่ย
คือบางแจ๊กเขาบอกว่าได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
ซึ่งในเครื่องมันมีไม่กี่ภาพหรอก
แต่ว่าบังแจ๊กน่ะไปกู้มาได้นะประมาณ สี่หมื่น ภาพ
ทีนี้พอกู้มาแล้วบางแจ๊กเขาบอกว่าจริงตอนนี้ก็กำลังทำต่อนะ
เพราะว่ากำลังกู้ข้อมูลกลับมาอีกเหลืออีกสักประมาณ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณวันหรือสองวัน
เพราะเอาจริงคุณผู้ชมเขามีการโพสต์ภาพ
ก็คือเหมือนกับแบบอยู่หน้าจอของโน้ตบุ๊ก
กำลังจะกู้คืนข้อมูลอยู่ค่ะ
สรุปแล้วเมื่อวานที่นักข่าวโทรคุยกับบังแจ๊ก
คอคุยกับบังแจ๊กยอมเปิดเผยหน้า
แล้วก็ขับรถอยู่เนี่ยนะเขาก็เปิดหมดแหละ
ว่าแม่เป็นคนส่งมือถือให้
และทั้งหมดในขบวนการที่เขา เผยแพร่ ภาพใน โซเชียลอัน นี้ เก็บเป็น
เขาทำเองหมดนะในทุกช่องทางนะในเฟซในยูทูป

และอีกอย่างคนที่รู้ก็คือแม่กับโมอามีนา

ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับบังแจ๊กอีกที

รวมถึงเรารวบรวมคำถามมาจากเมื่อวาน

ก็ถามเลยบางแจ๊กบอกว่าจะขับรถ
เพื่อจะไปสนามบินจะ เดิน ทางกลับเมืองไทยใช่ไหม ใช่ เคลียร์เรื่องประเด็น

อีก สองถึงสาม วันจะถึงนะจะถึงไทยนะ
แต่ผมจะแวะที่ประเทศญี่ปุ่นก่อน

แล้วคิดจะเอามือถือของคุณแตงโม
มาคืนแม่หรือเปล่าถ้ามาถึงเมืองไทยแล้ว

ขอกู้ข้อมูลก่อนแล้วจะเอาคืนคุณแม่

นี่เราสรุปคำตอบของบังแจ๊กให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

นักข่าวถามว่าแล้วแล้วแล้ว

เพราะบางคนโจมตีแล้วปล่อยภาพที่ไม่เหมาะสมบ้างแหละ
หรือปล่อยภาพที่ไม่เกี่ยวกับคดีบ้างแหละ
และอีกอย่างคุณเอาภาพคุณแตงโมเป็นภาพส่วนบุคคล

แจ๊กบอกว่าจะปล่อยภาพอีกครับ

ทีมข่าวถามว่าคิดจะหยุดปล่อยเมื่อไหร่
เพราะมันไม่มีผลต่อคดี
และมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณแตงโม
และคุณกำลังทำกับคนตายอยู่นะ
แจ๊กบอกว่าก็จะปล่อยคลิปกับภาพที่กู้คืนมาได้
แม้ว่าจะเดินทางกลับไทยแล้วก็ตาม

นี่ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่ทีมข่าวถามว่า
นี่คุณคุณปล่อยคลิปออกมา
แล้วก็ตอนที่คอกับคุณกระติก
แล้วมันกลายเป็นคลิปลับภาพลับของคุณแตงโม

บังแจ๊กรับผิดชอบไหวไหมอืม
แจ๊กก็พูดเหมือนตอนที่เขาชี้แจงในเพจ
ใช่ค่ะแล้วคือเขาบอกด้วยแหละว่า
จริงผมไม่ได้ปล่อยคลิปลับนะ
เพราะว่าผมไม่ได้ เปิด ภาพลับ ของน้อง แตงโม ถ้า จะได้ เคลียร์ทุกอย่างเนี่ย
คือตอนนั้นผมตั้งใจที่จะคอหาแค่กติกคนเดียว
ไม่รู้ไงว่ากติกอยู่กับสื่อ
แล้วกระติกเป็นคนเอามือถือให้นักข่าวได้ดูเอง
มันก็เลยกลายมาเป็น ภาพ ที่มันออกมาเป็นแบบนี้เรีย เรียนี่แหละ
อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่บังแจ๊กให้ข้อมูลกับคุณชมพู่สรรพัฒน์
อีกอันหนึ่งที่คุณชมพู่ถามตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะ
ถามว่าบังแจ๊กบังแจ๊กตอนที่คุณชมพู่โชว์หา
เวลาไทยประมาณหกโมงเย็นกว่านะ
ถามว่าบังแจ๊กตอนนี้กี่โมงแล้วอยู่ที่ไหน
แจ๊กบอกว่าตอนนี้ประมาณสักเจ็ดโมง

คือเราก็เช็คเรื่องของไทม์ไลน์เวอร์ไทม์นะ

ว่าถ้าบ้านเราเป็นตอนเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบกว่านาทีเนี่ย

แล้วฟ้ามันต้องมืดอยู่แต่เนี่ยเห็นไหมคุณฟ้าสว่างแล้ว
แต่คุณเชื่อไหมตอนที่คุณชมพู่วีดีโอคอลเนี่ย

ไปดูซิ ทะเบียนรถเป็น ยังไงไม่ใช้ ไม่ใช้มันเป็น
หัวฉีดน้ำดับเพลิงหัวจ่ายน้ำดับเพลิงมันเป็นยังไง

ถึงจะเห็นนะตอนที่นักข่าวของเราเนี่ย
วิดีโอคอลกับบังแจ๊กแล้วขับรถผ่านเส้นทางไหนบ้าง
ผมยังดูเลยว่ารถคันที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ย
เป็นรถหมายเลขทะเบียนต่างประเทศหรือเปล่า
ตึกรามบ้านช่องเป็นตึกรามบ้านช่องของต่างประเทศหรือเปล่า

นี่คุณเราปรับความชัด
ชัดที่สุดเนี่ยก็คือเท่านี้ที่ให้คุณผู้ชมเห็น

แต่คุณผู้ชมดูค่ะภาพฝั่งซ้ายมือ
ข้างบนจะเป็นตัวหนังสือสีแดงแล้วก็มีหมายเลขเป็นสีน้ำเงินถูกไหม

แต่ภาพที่เห็นตอนวีดีโอคอลกับบังแจ๊กเนี่ย
มันคือภาพข้างล่างมันเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้า
ซึ่งป้ายทะเบียนแบบนี้จริงมันคือที่รัฐอิลลินอย เออ
เท่านั้นไม่พอคุณ อันนี้ป้ายทะเบียนแล้วนะครับ
มาดูเฟรมฝั่งขวามือบ้างค่ะคุณผู้ชมหัวจ่ายน้ำดับเพลิง
ถ้าเกิดว่ามันเป็นอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียจริงแบบที่บังแจ๊กบอกเนี่ย
หัวจ่ายน้ำดับเพลิงจะเป็นสีเหลืองทองอร่าม
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมที่บังแจ๊กขับผ่านแว๊บนั่นน่ะ
แล้วมันเป็นลูกศรที่เราชี้มาเหลืองเนี่ยค่ะ
หัวจ่ายน้ำดับเพลิงมันเป็นสีแดง
ซึ่งหัวจ่ายน้ำดับเพลิงเป็นสีแดงเนี่ยคืออยู่ที่รัฐอิลินอย
เออตกลงอยู่รัฐไหนฮะ

เพราะว่าองค์ประกอบด้านข้างทางมันเป็นของอิรินอย

และถ้าดูเรื่องของไทม์โซน
อีลีนอยก็ตรงกับเวลาสัก เจ็ดแปด โมงเช้า

คุณผู้ชมดูที่เป็นคลิปที่เราคอหน่อยฮะ
แล้วให้คุณผู้ชมดูเส้นทางหน่อยนิดหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมดูถังขยะเมื่อกี้เราลืมดู
ถังขยะที่แคลิฟอร์เนียเป็นสีน้ำเงินเปล่าคุณ เออ เนี่ย

แต่อันนี้ก็มีคนเข้าไปจับโป๊ะตรงนี้เหมือนกัน

เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องของคดี
คือบังแจ๊กอาจจะเคยหลบคดี
อยู่เมืองนอกและเมืองนอกเขามีหมายอะไรต่างนานา
เขาก็เลยต้องไม่บอกที่อยู่จริงหรือเปล่า

ก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายเขายอมรับมือถืออยู่ที่เขา
แล้วยังจะปล่อยคลิปยังจะปล่อยภาพอีกนะ
นะครับแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นทีมของแม่แตงโมแล้วด้วย
ใช่แต่ที่บอกว่าจะกลับ ไทยเนี่ยเอาจริงพอไปดูเนี่ยนะใช่ สบายไม่
คือจริงบางแจ๊กเขายังเข้าในราชอาณาจักรไทยไม่ได้นะ
เพราะว่าจะต้องเข้า มาได้เนี่ ยจะต้อง หลัง หลัง ยี่สิบสี่ ธันวา ปี หก กี่ยวกับประเด็นกับแตงโมที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมคะใช่ เคลียร์เร

คือตำรวจเขาสามารถที่จะผลักดันออกนอกราชอาณาจักรได้เหมือนกันนะคะ

จะกลับไทยได้จริงหรือเปล่านะหรือจะยังไงต่อนะฮะ